การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยก็เตรียมที่จะผลักดันการท่องเที่ยวชุมชนนะครับ
โดยจะนำเสนอจุดแข็งทั้งทางด้านสินค้าและกิจกรรมของแต่ละชุมชน
เชื่อมโยงสู่นานาประเทศเพื่อให้เกิดการกระจายการท่องเที่ยว
แล้วก็ดึงรายได้จากนักท่องเที่ยวกลุ่มคุณภาพสู่ชุมชนให้มากยิ่งขึ้น
เราจะไปติดตามเรื่องนี้จากรายงานของคุณชดารัฐโภคธนวัฒน์ครับ
หน้ากากผีตาโขนทั้งขนาดจริงและผีตาโขนจำลองขนาดจิ๋ว
เป็นงานฝีมือสินค้าภูมิปัญญาท้องถิ่นของจังหวัดเลยค่ะ
นำเสนอจุดแข็งการท่องเที่ยวในชุมชนเชื่อมโยงสู่นานาประเทศ
จะทำให้การขับเคลื่อนด้านการส่งเสริมการท่องเที่ยว
ภายในงานยังมีสินค้าภูมิปัญญาท้องถิ่นจากจังหวัดที่เข้าร่วมโครงการอีก สิบ จังหวัดค่ะ
เช่นผ้าทอลายจกจากจังหวัดสุโขทัย
ฝีมือจากสารไม้ไผ่จากจังหวัดแม่ห้องศร
หรือเครื่องประดับลูกสวาดจากจังหวัดนครศรีธรรมราชค่ะ
และนี่นะคะก็คือเครื่องประดับที่ทำมาจากลูกสวาดค่ะ
ซึ่งตอนนี้ลูกสวัสดิ์ก็เป็นพันไม้ที่ใกล้สูญพันธุ์ของคีรีวงนะคะ
แต่ชาวบ้านก็ได้นำมาขยายพันธุ์แล้วก็ดัดแปลง

ให้เราสามารถซื้อกลับไปเป็นของฝากได้ค่ะ
และใครที่ไปเยี่ยมชมไปเที่ยวที่คีรีวงนะคะ
ยังสามารถเข้าไปเรียนรู้วิธีการทำเครื่องประดับเหล่านี้กับชาวบ้านได้ค่ะ
อันนี้เป็นเครื่องรางใช่ไหม

ที่จะเชื่อมโยงการทำงานร่วมกันระหว่างทททสำนักงานสาขาในประเทศ
และทททสำนักงานสาขาต่างประเทศค่ะ
โดยมีการจับคู่จังหวัดที่เข้าร่วมโครงการกับเมืองใหญ่ของประเทศต่างๆ
เช่นจังหวัดเลยกับกรุงปารีสประเทศฝรั่งเศส
จังหวัดแม่ฮ่องสอนกับกรุงลอนดอนประเทศอังกฤษ จังหวัดพังงากับแฟรงก์เฟิร์ต
ประเทศเยอรมัน จังหวัดสุโขทัยกับกรุงโรมประเทศอิตาลี รวมถึงเชื่อมโยงกับหน่วยงานต่างๆ ในส่วนท้องถิ่น เพื่อสร้างการรับรู้สินค้าทางการท่องเที่ยวใหม่ๆ
และสามารถนำไปเสนอขายในต่างประเทศได้
ก็คือเราพยายามจะเชื่อมโยงการทำงานกับสำนักงานในต่างประเทศ

หรือการท่องเที่ยวที่สัมผัสกับชุมชน
เกิดการกระจายตัวของนักท่องเที่ยว
และรายได้จากการท่องเที่ยวจากกลุ่มตลาดคุณภาพ
ภูมิภาคยุโรปตะวันออกกลางและอเมริกา
ที่จะเข้ามาเที่ยวในชุมชนเพิ่มขึ้นถึงร้อยละสิบ
ชดารัฐโภคธนวัฒน์ข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน